เรื่องนี้มาตามกันต่อค่ะมีรายงานบอกว่า
นายสุนทรวิลาวันซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจินบุรี
แล้วก็เป็นคุณพ่อของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ถูกตำรวจปปคุมตัวแจ้งข้อกล่าวหาที่จังหวัดระยองค่ะ
นายสุนทรวิลาวันนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจินบุรี
เดินทางมาพร้อมกับลูกชายและคนสนิทเข้าพบตำรวจสภเมืองระยองในคดี
ที่ถูกออกหมายจับฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ
ตำรวจได้คุมตัวเข้าไปสอบสวนที่ศูนย์ปฏิบัติการชั้นสองสพเมืองระยองนะคะ
มีพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันภูมิคับการตำรวจภูทรระยองร่วมสอบสวน
พร้อมด้วยตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรระยองบอกว่านายสุนทรไม่ได้เข้ามอบตัวนะคะ
แต่ว่าถูกตำรวจปปปควบคุมตัวในจังหวัดระยองแล้วก็มาบันทึกการจับกุมที่สภ.เมืองระยอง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
จากที่มีการออกหมายจับแล้วมีคดีแล้วเนี่ยหาตัวเจอไม่เจออย่างเงี้ยต้องไปฟังเหตุผลจาก จากทาง ผู้ต้องหาเขาอีกที นะครับซึ่งตรงนี้
ผมผมผมตรงเนี้ยผมคิดว่าต้องเป็นเรื่องทางที่ทางทางนู้นเขาจะให้เหตุผลนะครับว่าเขาไปที่ไหนครับ
ขณะที่นายชัยเมษสิทธิสนิทพงศ์หรือสจโต้งซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของนายสุนทร
บอกว่าพ่อไม่ได้หลบหนีอย่างที่มีการเสนอข่าวค่ะ
แต่ว่าพ่อเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงจากลูกน้อง
ใกล้ชิดที่ติดโควิดแล้วก็ป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมด้วย
ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนอยู่ในจังหวัดปราจินบุรีโดยตลอด
ยังไม่มีรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายสุนทรได้ที่ไหน
ในจังหวัดระยองค่ะล่าสุดหลังจากที่มีการสอบปากคำ
นายสุนทรกว่าสามชั่วโมงก็ควบคุมตัวนายสุนทรไปที่สำนักงานปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสอง
หลังจากนั้นก็ส่งต่อไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองต่อไปนะคะ
ทนายความยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวนายสุนทรก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
และตอน สิบห้านาฬิกาสิบนาทีศาลให้ประกันตัวด้วยวงเงิน หกแสน บาทโดยไม่มีเงื่อนไข
แล้วก็ขึ้นรถตู้เดินทางกลับทันทีค่ะ
วันนี้ผู้กำกับการสองปปปบอกว่าการควบคุมตัวนายสุนทรนั้น
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับการประสานว่าผู้ต้องหาเตรียมเดินทางมาที่สำนักงานอัยการศาลแขวงจังหวัดระยอง
ก็เลยนำหมายสารเข้าควบคุมตัวตามขั้นตอนการจับกลุ่มซึ่งไม่ใช่การเข้ามอบตัวค่ะ